โอ้โหชาวบ้านชาวตลาดเขาตกอกตกใจ

คุมตัวไม้ของผู้ชายคนนี้ก็แพ้อะไรฮะแพ้เหล็กง่ามนะครับ
ไปดูช่วงจังหวะที่เจ้าหน้าที่มาควบคุมตัวนะครับ
นี่แหละครับเหล็กง่ามสยบไม้ที่เขาถือมานะฮะนี่ตำรวจเนี่ยต้องใช้เหล็กง่ามในการควบคุมตัวนายซอเนลินชาวเมียนมาอายุ สามสิบ
สองปีนะครับที่ก่อนหน้านี้มีการคุ้มคลั่งละคุณ
เดินถือไม้ไปมาอยู่ในตลาดแบบนี้แล้วก็มานั่งตรงแผงขายของตรงนี้นะครับ
ที่ตลาดปลาแม่กองอำเภอเมืองสมุทรสงครามนะครับตำรวจมาถึงเนี่ย
นายซอเนลินนั่งถือไม้ไผ่ยาวหนึ่งเมตรแกว่งไปมา
ตำรวจเจรจาเกลี้ยกล่อมอยู่นานนะจนนายซอเนลินมีท่าทีผ่อนคลายลง
สุดท้ายตำรวจก็ตัดสินใจเข้าควบคุมตัวตามยุทธวิธีครับ
ทีนี้ชาวบ้านพ่อค้าแม่ค้าบอกว่าก่อนหน้านี้ไม่เคยมีใครเห็นหรือรู้จักนายซอเนลินมาก่อนนะ
แต่เพิ่งเห็นมาเดินแถวนี้เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา แล้วก็นายซอเนลินเนี่ยเดินไปเดินมาอยู่ที่ตลาดปลาตั้งแต่เช้านะครับ
ดูเหมือนคนไม่ปกติพอช่วงบ่ายถือไม้แล้วเอามาตีคุณ
เอามาตีตามแผงค้าต่างคุณตีป้าแบบนี้ชาวบ้านก็กลัวว่าจะเอามาตีพ่อค้าแม่ค้านะครับ
แล้วก็พอแรงงานเมียนมาด้วยกันเข้าไปคุยกับถูกนายซอเนลินเนี่ยเอาไม้หวดไม้ฟาดอย่างแรงเลยนะครับ
ชาวบ้านก็เลยต้องตัดสินใจแจ้งตำรวจเพราะกลัวว่าจะก่อเหตุรุนแรงกว่านี้เพราะในตลาดมีอะไรคุณ
มีดเมิดมีหมดนะอีต้งอีโต้สับหมูมีหมดกลัวเขาจะไปคว้ามีดมาฟันคนอื่นนะครับ
แล้วก็มีเด็ก เวลาเข้าไปคุยได้สองคำมันก็ไม้ฟาด ไม้ฟาด ฟาด ไม้ฟาด ฟาดที่ไหนครับ

ฟาดแรงเลยนะเป็นรอยเป็น เป็นแบบท่อเลือดเลยเราก็กลัวว่าช่วงนี้เวลาผู้หญิงเดินกลางค่ำกลางคืน
หรือว่าอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะน่ากลัวมากกว่านั้น
ฝักมือฝักฝักมือฝักเท้าเรียกเลยอะ
คุณผู้ชมฮะนอกจากตำรวจจะสามารถควบคุมตัวนายซอเนลินได้แล้วนะครับ
ก็ส่งตรวจรักษาอาการนะคุณนะที่โรงพยาบาลสมเด็จพระพุทธเลิศล่า
แล้วก็จะต้องหาตัวนายจ้างต่อไปนะครับว่าใครเป็นคนจ้าง
แรงงานชาวเมียนมาคนนี้มานะฮะ